ดูคดีดังอีกหนึ่งคดีนะคะ

กรณีที่อดีตผอโรงเรียนแห่งหนึ่งที่โคราช
มีความสัมพันธ์ลักษณะชู้สาวกับน้องมสองอายุสิบสี่ปี
ก่อนหน้านี้ตำรวจแจ้งข้อหาคือพรากผู้เยาว์แล้วก็หมินประมาท
ส่วนวันพรุ่งนี้พอบอกว่าเตรียมเดินทางไปรับทราบอีกหนึ่งข้อกล่าวหา
คือกระทำชำราวเด็กไม่เกินอายุสิบห้าปีนั่นเองนะคะ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการสอบสวนวินัยร้ายแรงตอนนี้
คือกรอบระยะเวลาในการสอบหนึ่งร้อยแปดสิบวัน
แต่คณะกรรมการตรวจสอบทางวินัยบอกว่า
จะให้แล้วเสร็จทราบผลภายในหกสิบวัน

เนื่องจากว่าคดีนี้ประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก
และพบว่าผิดจริงนะคุณ

ถอนใบอนุญาตนี่คือคุณนี่ไม่ได้รับบำเน็ตบำนานเลยนะคะ

ค่ะมาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมค่ะ
นายสุวิทย์ศรีฉายรักษาราชการแทนศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ออกมาเปิดเผยความคืบหน้านะคะ
การดำเนินการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงของนายณฐาพบ
บุญทองโทอดีตผู้อำนวยการแห่งหนึ่ง
ที่ตกเป็นข่าวมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับเด็กนักเรียนหญิงมสองวัยสิบสี่ปีบอกว่า
ได้ร่วมประชุมกับคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยร้ายแรง
เพื่อชี้แจงขอสั่งการเกี่ยวกับข้อสั่งการ
นายการุณสกุลประดิษฐ์ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
ให้เร่งรัดสดตรวจสอบให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
เพราะเรื่องดังกล่าวอยู่ในความสนใจของประชาชน
และที่สำคัญนะมีผลกระทบต่อสังคม
และความน่าเชื่อถือต่อวิชาชีพครูเป็นอย่างมาก
พร้อมกับให้แนวทางการสอบสวน
ซึ่งคณะกรรมการมีมติร่วมกันบอกว่า

แล้วก็ทราบผลภายในหกสิบวัน
กรอบเดิมคือ๑๘๐วัน

แล้วก็ในวันนี้เนี่ยคณะกรรมการก็ลงพื้นที่ไปที่อำเภอบัวใหญ่
เพื่อไปสอบพยานบุคคลและพยานแวดล้อม
รวมทั้งรวบรวมเอกสารหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้อง
เพื่อมาประกอบเป็นสำนวนต่างนะครับ

แล้วก็หาผลการสอบสวนทางวินัยร้ายแรงพบว่ามีความผิดจริง
สำนักการเลขาธิการคุรุษภาก็จะต้องดำเนินการพิจารณา
ถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของนายณฐาภพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ในฐานะที่เป็นผู้แต่งตั้งกรรมการสอบสวนเนี่ย
อย่างไปแบบ ยุติธรรมโปร่งใสและก็รวดเร็ว
เพื่อ ได้สรุปสำนวนสอบสวน
ให้คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดพิจารณาต่อไป
เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและเรื่องอยู่ในความสนใจของประชาชน
มันเกี่ยวเรื่อง องค์กรวิชาชีพครูด้วยนะครับ
นั่นคือความคืบหน้าเรื่องของการตรวจสอบวินัยร้ายแรงกับผอเนี่ยนะคะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าเรื่องของการดำเนินคดีกันหน่อยค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสพบัวใหญ่บอกว่า
พนักงานสอบสวนตอนนี้ได้นัดหมายให้ผู้อำนวยการเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ที่แม่ของน้องมสองวัยสิบสี่ปี เข้าแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาพรากผู้เยาว์
แล้วก็ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีในวันพรุ่งนี้คือเจ็ดกุมภาพันธ์
ซึ่งนายณฐาพบยืนยันว่าไม่หลบหนีแน่นอน
พร้อมกับปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็บอกว่าขอต่อสู้คดีในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ
ด้านนางวันนามสมมุติแม่ของเด็กนักเรียนชั้นม๓
ซึ่งหลังจากที่พาลูกชายเข้าพบพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี

เบื้องต้นเองค่ะก็ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
อ้างแบบนี้บอกว่าน้องมสองอายุสิบสี่ปีสมยอมเอง
แล้วก็บอกเช่นเดียวกันนะคะบอกว่าไม่แจ้งความกลับนะเมื่อวานนี้คือเปลี่ยนใจ
แล้วก็ขอต่อสู้คดีในชั้นศาลเช่นเดียวกัน
ตำรวจก็เลยนัดเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็สอบปากคำอย่างเป็นทางการ
หน้าอายการแล้วก็สหวิชาชีพที่สำนักงานอายการจังหวัดบัวใหญ่
คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ